ค่ำคืนที่ผ่านมาไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
เริ่มกันที่รุ่นอตอมเวทหญิงริกะอีชิเกะค่ะ
นักสู้ลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นเปิดตัวมาด้วยชุดสุดน่ารักค่ะ
เป็นชุดนีโมไฟล์นี้สู้กับนูเสโพนะคะจากกัมพูชา
แต่ว่านักสู้จากกัมพูชาทำได้ดีกว่าชนะคะแนนไปแบบเอกฉันค่ะ
พบกับสามีซาน่าจากฝรั่งเศสค่ะ
ซึ่งเป็นโจนัทธวุฒินะคะรักษาฟอร์มเก่งของตัวเอง

แต่สองยกท้ายกลับมาเป็นฝ่ายคุมเกมและก็ชนะคะแนนไปแบบเอกฉันท์ค่ะ

เดินไฟแรกของตัวเองในศึกวันแชมเปี้ยนชิพนะคะ

เอาชนะอาลาเวอร์ดี้รามาสนอฟจากรัสเซีย

ซึ่งคู่นี้เป็นสามยกที่แลกอาวุธกันแบบดุเดือดทุกๆวินาที

เป็นก้องศักดิ์ที่เฉินชนะในท้ายที่สุดค่ะ
ไปดูกันที่คู่เอกนะคะชิงแชมป์มวยไทยค่ะ
รุ่นแบนตัมเวท หกสิบห้าจุดแปด กิโลกรัมนะคะ

เจอกับหานจื้อหาวกำปั้นรุ่นน้องชาวจีน
เริ่มยกแรกมาทั้งคู่ไม่รอช้าเดินหน้าแลกหมัดใส่กัน
แต่เป็นน้องโอที่ใช้ลูกเก๋า
ชิงจังหวะปล่อยศอกขวาเข้าปลายคาง
คู่ต่อสู้ล้มลงไปให้กรรมการนับแปด
หลังจากนั้นค่ะเกมการชกที่เหลือก็เป็นน้องโอ
ที่เข้าเป้าได้จะแจ้งกว่าชัดเจนกว่า

ก็ให้น้องโอชนะคะแนนเอกฉันนะคะ
มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทไปครองค่ะ